เรื่องนี้ค่ะเป็นเรื่องราวของโจรมือใหม่ค่ะคุณชนะ
อยากจะรีบเป็นโจรหรือยังไงมันไม่ได้ง่ายค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าสองโจรนี้บุกเข้าไปขโมยของในบ้าน
แต่ปรากฏว่าไปจ๊ะเอกับเจ้าของบ้านอย่างจังค่ะ
คุณผู้ชมดูค่ะภาพนี้บันทึกเหตุการณ์เอาไว้แล้ว
พฤติกรรมนี้ชัดเจนนะอันนี้ค่อยมาจอด
สังเกตรถคันนี้สีดำคันนี้มาจอดที่บ้านหลังหนึ่งในพื้นที่บ้านทับมาหมู่เจ็ดตำบลทับมาอำเภอเมืองจังหวัดระยอง
ครับ สักพักหนึ่งจะมีผู้โดยสารสองคน เออ
ที่เขาลงมาจากประตูด้านหลังลงมาอย่างเงียบ
ค่อยค่อยลงมา ย่องเบามานะคะทั้งคู่เนี่ยลักษณะเหมือนยังเป็นวัยรุ่นอยู่นะคุณชนะ อืม
ล่ำหน่อยคนนึงเนี่ยใส่เสื้อดำแขนยาวกางเกงยีนขายาวใส่แมสดำนะ
อีกคนนึงสวมหมวกเสื้อดำแขนสั้นกางเกงขาสั้นแมสดำแล้วก็ย่องเข้าไปในบ้านหลังนี้เออ
ค่อยดูพฤติกรรมเขาไปนะคือข้างหน้าบ้านเนี่ยประตูผมเชื่อว่าก็น่าจะล็อกแหละ
เพราะว่ามีโจรคนหนึ่งผู้ก่อเหตุคนนึงเนี่ยพยายามปีนขึ้นไป
ปีนปีนเปลี่ยนไหมปีนข้ามกำแพงไปแบบเนี้ยอ่า
เข้าไปแล้วคน นึง อะอีกคนนึงก็ปีนตามใช่ไหมอะไปดูภาพในบ้านกันบ้าง มันชัดเจนแล้วว่าพอเข้าไปเนี่ยก็พยายามดูด้วย เดี๋ยว จะมีภาพอีกมุมหนึ่งจะเห็นชัดเลย ตามไปแล้วค่ะ เออ

ว่าสรุปแล้วบ้านโล่งป่ะเจ้าของบ้านอยู่ไหม อ่านี่นี่นี่เห็นไหม มีใครอยู่หรือเปล่า ไม่มีไม่มีอ่าเดินตามกันมาเข้าไปในบ้าน เออแยกย้ายกัน
ทำงานเลยอะไปดูซิหน้าบ้านเป็นไงดู ดู ส่องเข้าไปข้างในหน่อย เออเออเป็นไงสะดวกไหมเฮ้ ยสะดวกอะไรเรา เออ มีใครอยู่ปะ ส่องไปสิสะดวก แบบนี้ไม่น่าจะสะดวกแล้วล่ะค่ะคุณชนะ เพราะว่าไปเจอเจ้าของบ้านอะอยู่ในบ้าน เออเจ้าของบ้านเขาบอกโอ้โหกลางวันแสกๆแบบนี้ยังจะมาขโมย
นี่แล้วเหมือนกับว่ามีผู้ก่อเหตุอยู่ในรถด้วยนะ
ก็คือเหมือนว่าเป็นคนขับคือสตาร์ทเครื่องรอไว้เลย
ใช่เนี่ยพอสองคนมาก็เอาออกเครื่องไปเลยนะคะ
แต่ว่าคุณผู้ชมเจ้าของบ้านเขาบอกยอมไม่ได้หรอก
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นก็อยากจะเตือนให้คนอื่นระวังด้วยเหมือนกัน
เพราะขโมยขโจรยุคนี้ไม่เลือกเวลา
ไม่เลือกวันทำการนะขโมยได้ตลอดอะค่ะ
อย่างตัวเขาเองเขาบอกเออยังถือว่าเคราะห์ดีที่ไม่ได้ออกจากบ้านไปไหน
ไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยอาจจะถูกโจรเนี่ยกวาดทรัพย์สินไปหมดก็ได้
แต่ก็น่ากลัวนะครับคุณชิสาเกิดว่าโจรเนี่ยมันไม่ได้ตัดสินใจวิ่งหนีออกมา
ถ้ามันสู้ เออถ้ามันตัดสินใจจะเข้าไปในบ้าน
แล้วไปทำร้ายเจ้าของบ้านอันตรายนะเพราะฉะนั้นเห็นมันหนีไปอย่างนี้
ฝากเจ้าหน้าที่ตำรวจตามจับให้ที ถูกต้อง หลักฐานมีนะ
ทั้งรถทะเบียนรถรูปภัณฑ์สันธารเชื่อว่าน่าจะถูกดำเนินคดีได้
เนี่ยเป็นข่าวดังเลยผมจะบอกให้ว่าทุกช่องเล่นข่าวนี้
เพราะฉะนั้นต้องจับให้ได้ครับ ค่ะ
อย่าไปทำเลยสิ่งที่ไม่ดีอาชีพที่ไม่สุจริตนะคะ
มีอะไรดีให้ทำอีกเยอะ